ไปพบศพนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติมาเกยที่หาด
ทีนี้ก็ไปสอบถามมีพยานที่เขาให้ข้อมูลบอกว่า
นักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติคนนี้ลงเล่นน้ำปกติ
น่าจะจมน้ำเสียชีวิตนะคะ

ซึ่งตำรวจสพบผุดที่อำเภอกเกาะสมุย
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี

ศพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงนะคะยังไม่ทราบชื่อ
มีพนักงานโรงแรมริมชายหาดเฉวงเขาแจ้ง
ว่าไปเจอศพนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติ
โดนคลื่นซัดมาเกยริมชายหาด
หลังจากที่ไปตรวจสอบก็พบว่าผู้เสียชีวิตสวมชุดบิกินี่
แล้วตามร่างกายก็ไม่เจอบาดแผลไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณนัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบทั้งชื่อแล้วก็สัญชาตินะคะ
จากการสอบถามพยานเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้ลงเล่นน้ำทะเลอยู่ใกล้กันกับจุดที่เจอศพ
คาดว่านักท่องเที่ยวน่าจะจมน้ำ
แล้วไม่มีคนเห็นไม่มีคนช่วยก็เลยเสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะสืบสวนหาที่พัก
เพื่อที่จะได้ทราบว่าผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นใคร
แล้วก็จะแจ้งให้ทางสถานทูตได้รับทราบ
ส่วนศพนะคะตอนนี้ก็นำไปให้แพทย์โรงพยาบาลเกาะสมุย
ตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ